จะตั้งแคมป์เสร็จเล่นเอาหน่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่อุ๊ย
ดูเหมือนเมฆตั้งเขามาอีกแล้วฝนถ้าจะตกอีกรอบแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบกันแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะสำหรับสุดสัปดาห์นี้
หลายคนอาจจะยังหยุดยาวพักผ่อนกันอยู่แต่อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะดูเหมือนกับว่าในช่วงวันนี้ไปตลอดจนถึงกลางสัปดาห์เนี่ย
ฝนจะเทลงมาอีกระรอกหนึ่งแล้วล่ะค่ะปัจจัยหลักหลักก็มาจาก
รสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมประจำฤดูที่หอบเอาความชื้นจากอันดามันเนี่ย
ขึ้นฝั่งไปส่วนตอนบนของประเทศไทยก็จะมีร่องฝนพาดผ่าน
แถบกัมพูชาแล้วลาวค่ะก็เลยส่งผลทำให้เกิดอากาศแปรปรวนแล้วก่อเป็นเมฆฝนหล่นลงมาค่ะ
พื้นที่หลายพื้นที่ในประเทศไทยจะได้รับผลกระทบนะคะ
ดังนั้นแล้วตรวจสอบสภาพอากาศกันไปล่วงหน้าถึงวันที่สามสิงหาคมกันเลยนะคะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรง
สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่รุ่มต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงเช่นกัน
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนเนี่ยก็มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งได้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
สำหรับภาคใต้ทั้งอันดามันและอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ในทะเลนะคะจุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นเตือนเรือเล็กในช่วงนี้งดออกจากฝั่งงดการท่องเที่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้น
จะมีพื้นที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสเกิดฝน
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักรวมถึงน้ำรอการระบาย
และการสัญจรที่ค่อนข้างจะติดขัดในช่วงฝนตกกันด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ตามค่ะพรุ่งนี้ต้องวางแผนการเดินทางอาจจะต้องเผื่อเวลาหน่อย
หรือว่าอาจจะต้องมีการวางแผนเส้นทางกันให้ดีค่ะ
ส่วนใครที่อยู่ระหว่างการท่องเที่ยวก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ

ไหนวันนี้ยังอยู่ที่สวนได้ชมน้ำตกชมธรรมชาติกลางเต็นท์แบบนี้แล้ว
ขอพักผ่อนอีกสักวันหนึ่งนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ